มาติดตามในเรื่องของการบ้านการเมืองของเรากันบ้างหน่อยนะคะ
สภายังไม่ยุบแต่ผ้าป้ายผุดเต็มเมืองเลย
ไม่ว่าจะเป็นป้ายหาเสียงหรือว่าอะไรต่าง
ถ้าเกิดว่าใครขับรถอยู่คงจะได้เห็นป้ายหาเสียงของพรรคการเมืองต่าง

บางพรรคเนี่ยมีการใช้ข้อความใช้คำใช้ keyword text ต่างๆ
ลงไปแบบโอ้โหจัดหนักจัดเต็มมากครับ
จัดเต็มขนาดไหนติดตามได้ในตลาดสดการเมืองค่ะ

สภายังไม่ยุบแต่ป้ายหาเสียงผุดกันเต็มบ้านเต็มเมือง
ออกตัวล้อฟรีก่อนใครต้องยกให้เพื่อไทยเขาล่ะ

อุ้งอิงเธอยืนยิ้มหราตั้งแต่ก่อนปีใหม่
ไวทำไวเข้าใจตรงกันนะจ๊ะเธอจ๋า
ส่วนป้ายนี้ดูแว๊บคิดว่าห้างจัดรายการรถแรกแจกแถม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ที่ไหนได้เป็นป้ายของเสียหนูแห่งภูมิใจไทยคนนี้นี่เอง
มาขายฝันคนกรุงขออาสาทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันแน่
เอ้าไม่ต้องหลับต้องนอนกันแล้วอย่างนี้
คนทำงานคงต้องเติมเต็มคาราเบลแน่นอนครับพี่น้องครับ
ส่งยังแบดโกงยังบ่อย ส่วนรายนี้ไทยสร้างไทย
เกาะกระแสเพลงชาติฟันน้ำนมใช้คำเหน็บเจ็บคันติดไว้ทั่วถนน
สามเสนยังปากทางเข้ารัฐสภาแหมแหมแหมหลายกาดนักหนา
ปิดท้ายกันที่พักคุณพี่สีส้ม ไอเดียสมเป็นคนรุ่นใหม่
ดัดแปลงแผงขายหวยมาขายนโยบายแทน
ยืนยันนอนยันและกระโดดยัน
ยังไงยังไงก็จะปิดสวิตช์สามปอให้ได้
อ้าว ชอบก็จัดไม่ขัดสักนิด